พาไปเลาะคันนาที่จังหวัดราชบุรีเพราะเขาว่ากันว่า
ชาวบ้านที่นี่เขาเปลี่ยนแปลงนาปลูกผักบุ้งแก้ว
ส่งขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างดี
แปลงผักบุ้งแก้วหน้าบ้านตรงนี้สร้างรายได้งามในทุกเดือน
หลังจากเกษตรกรตัดสินใจเลิกทำนา
เปลี่ยนมาขยายพันธุ์ผักบุ้งแก้วจนแปลงใหญ่แบบนี้
ที่แน่ใช้เงินลงทุนครั้งเดียวเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง
เปลี่ยนที่นามาปลูกผักบุ้งแก้วคิดว่าถูกแล้วใช่ไหมครับ
ถูก ก็ดีอะเพราะว่าไม่ต้องอดเงินใช้ไง ใช้ สบายๆเนี่ย
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านของสองสามีภรรยาที่กำลังช่วยกัน
เก็บยอดผักบุ้งแก้วในแปลงหน้าบ้าน
นี่ก็คือลุงบุญช่วยศรีสวัสดิ์อายุหกสิบแปดปี
ส่วนคนนี้ก็คือป้าอำพรศรีสวัสดิ์อายุหกสิบเจ็ดปีครับ
ทั้งสองคนเป็นเจ้าของแปลงผักบุ้งแก้วแปดไร่
อยู่ที่บ้านเขาแจงตะบนเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เมื่อผักบุ้งแตกยอดเกษตรกรก็จะขยายพันธุ์ด้วยการตัดยอด
แล้วนำไปปักดำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
ผักบุ้งก็เติบโตจนเต็มแปลงแบบนี้เลยครับ
อำพรยังบอกอีกว่าถ้าอยากได้ยอดผักบุ้งมาก
มันมีเทคนิคเทคนิคครับ
ด้วยการปล่อยแปลงให้แห้งสักประมาณ สามถึงสี่ วัน
ผักบุ้งจะเริ่มแตกยอดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วค่อยปล่อยน้ำเข้าแปลงให้สูงประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
ดูแลแล้วใส่ปุ๋ยคอกรออีกไม่นานครับ
ก็จะเก็บยอดผักบุ้งแก้วจำหน่ายได้แล้วครับ
เป็นยังไงล่ะปลูกง่ายก็ได้เงินแล้ว
อำพรครับทำงานใกล้บ้านแบบนี้
แบ่งเวลาทำงานอย่างไรบ้างครับ

แล้วก็เสียเวลาวันหนึ่ง ทำวันเว้นวันอย่างนี้

ว่าแก่แล้วทำอะไรก็ไม่ได้ไงก็

นั่งทำงานหน้าบ้านชิวสบายไม่ต้องไปไหนไกล
ส่วนราคาขายก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดนะครับ

ราคาขายจะอยู่ที่กรัมละแปดบาท
ส่วนช่วงฤดูแรงราคาก็จะขยับไปที่สิบสี่บาทต่อหนึ่งกรัม
เฉลี่ยแล้วนะครับรายได้ต่อเดือนของครอบครัวศรีสวัสดิ์
จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
ในอนาคตลุงบุญช่วยและป้าอำพรตั้งใจจะขยายแปลง
ปลูกผักปุ้งแก้วในพื้นที่นาส่วนที่เหลือ
เพื่อหวังเพิ่มรายได้ต่อเดือนให้มากขึ้นนะครับ